สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับอบตมหาสนุก
และช่วงนี้นะครับคือช่วงอบ

ชิงความเป็นที่สุดกับอาหารประจำชุมชนถ้าชนะรับไป หนึ่งหมื่น บาท
ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะครับพี่ลิงช่วงอบตขอปรุงเนี่ย
เราจะให้ชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองทีมแข่งขันกันทำอาหาร
เพื่อช่วงชิงความเป็นที่สุดชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งในวันนี้ครับชาวบ้านจะต้องมาแข่งขันกันทำอาหารอะไรยังไม่บอกครับ
เพราะเราเนี่ยจะให้ไปพบกับกรรมการทั้งสามท่านกันก่อน
เจอท่านคณะกรรมการสักนิดหนึ่งนะครับผม
ท่านอภิรักษ์ชัยมังกรนะครับปลัดอำเภอปฏิบัติการอำเภอหนองขาหย่างครับ
คือนี่เพิ่งมาเป็นปลัดอำเภอ

กำลังหอมเลยใช่ไหม ใครมีลูกสาวนี่กำลังเล็งให้ประหลัดเลยนะฮะตอนนี้นะครับผม เนื้อหอมครับ
ท่านที่สองนะครับคณะกรรมการของเรานะครับคือ
ท่านนายกอบตของเรานั่นเองนะครับ
และท่านสุดท้ายนะครับผม
ผู้ที่มีความรู้ด้านโภชนาการมาก
ดูจากหุ่นของเขาก็จะทราบนะครับผม
อันนี้เบาหวานนะครับไม่ได้เป็นเองง่ายๆนะครับผม

เป็นการเกริ่นที่แบบไม่มีอะไรดีเลย
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาหาร เพราะอะไรทราบไหมครับ
เขาถึงทำรายการกับข้าวแม่
เชี่ยวชาญเรื่องอาหารมากมาย
ชิมอะไรอร่อยทุกอย่างไม่มีอร่อยอะไรในโลกนี้
ไม่มีในโลกนี้ไม่มีอะไรไม่อร่อย
ไม่ใช่ไม่มีอะไรอร่อยอะไรในโลกนี้
แล้วจะชิมหาสวรรค์วิมานอะไรครับพี่

แดกงานะครับ เป็นคำนะครับไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะครับ ค่ะ
เป็นชื่อของอาหารที่นี่บ้านพี่ฮายก็เรียกแดกงา

ฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะเล่นเกมแดกงาหน้าบาน
แดกงาหน้าบาน
กติกาก็ไม่ยากครับทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องช่วยกันตำและนำแดกงามาคลึงให้บานที่สุด
โดยจะวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางครับทีมไหนทำแดกงาได้ใหญ่และบานที่สุดก็รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท

บุ๊บบุ๊บอย่างงี้โอ้

อย่าง แดก

มาดูทีม

คุณพ่อมา เลยค่ะ ข้าวคำใหญ่คำใหญ่ อ๋ อ เดี๋ยวเดี๋ยว

ไง เมื่อกี้เขาท้าอยู่ของของ

เขาบอกใหญ่ ใหญ่ยาว

อ๋อ คิด

เหนียว ข้าวเหนียวงาดำแล้ว

เลยค่ะ มีใครบ้าง อ๋อ เดี๋ยว

อ๋อ คือไม่ได้มีทุกบ้าน

อ่าพร้อมนะครับ

ว ไป ทั้งสองทีมครับ

น
ผมรับอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
เอาประมาณหนึ่งนาที

กล้องติดได้กล้องติดได้

เอาละครับ

ย

หรือ

เร็ว

โอ้เนี่ย

เดี๋ยวเรา

ค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้

ว
ทำไมเหรอ

อบตค่ะ

งั้น อ๋อกุญแจเลย อยู่ในพวงนี้แหละแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าดอกไหนแม่ลองหาดูเอง ไหนไหน
ทีมสีฟ้าก็อยู่ที่วัดแล้วแนะนำให้ไปสะดอกเคราะห์ล้างสวย
กันก่อนดีไหมล่ะครับได้กุญแจมาแล้วแต่ดันมีเป็น
สิบสิบดอกโอ้ยเด็กวัดก็ไม่รู้อีกว่าดอกไหนอะไรมันจะสวยขนาดนั้นล่ะครับ ว่าแต่
ทีมสีส้มโชคจะเข้าข้างหาสากเจอกับเขาไหมเราไปดูกันเลยครับ
ทีมสีส้มทำภารกิจสำเร็จหาครกกระสากเจอก่อนแล้วล่ะครับ
แต่งานนี้เราไม่ได้วัดกันที่ความเร็วในการหาครกนะครับ
เราแข่งกันที่ความใหญ่และบานของแดกงาต่างหาก
ว่าแต่ทีมสีฟ้ายังไม่ได้ครกกระสากเลย

ว่าเขาหาครกกับสากเจอแล้วหรือยัง

ลูกไหน
ไขได้แล้วแต่ดันมาเจออีกล็อก
เข้ารีบไขกันเข้าไป
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเร็ว
ในที่สุดทีมสีฟ้าก็หาครกกระสักได้สำเร็จสักทีครับ
ซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้เดินทางกลับเข้าอบตทันที
เพื่อเตรียมตัวแข่งขันทำแดกงาให้บานที่สุด
ชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
แต่ใครจะสามารถทำแดกงานได้บานที่สุดต้องมาลุ้นกันช่วงหน้าครับ อบต.